ถอยเพื่อนถอยถอยเลยถอยไปเลย

ไอ้คนโบกรถเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยชัดแต่ว่าพอจะเห็นใช่ไหม
ว่าโดนโดนต่อยไปอย่างเงี้ย ถอยถอยเนี่ยตอนที่ถอยถอยถอย
เพื่อนถอยเลย ถอย เสร็จปั๊บเนี่ย มอเตอร์ไซค์มาปั๊บเนี่ยดูนะอ๋อ มอเตอร์ไซค์ คันนี้เหรอ
ดูจังหวะนี้พัวใครโอ้ยใครอะใครอะไม่รู้จักครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสิบนาที
โดนไปหลายหมัดใช่ไหมดอม คืนวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
หน้าร้านยำในซอยบางปูนครอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ต่อมาน้องสาวของผู้เสียหายโพสต์คลิปวิดีโอลงเฟซบุ๊คครับ
เพื่อจะให้คนช่วยแชร์และช่วยกันตามหาหมอนี่หน่อยว่าเป็นใคร
สอบถามนายไกรฤทธิ์เป็นเจ้าของร้านตรงนี้เล่าบอกว่า
คนเจ็บคือกริจกังวันไกลอายุสามสิบสี่ปีเพื่อนผมเพื่อนผม
เขาไม่ใช่คนที่นี่นะไม่ใช่คนสมุทรประการนู่นเขาคนกรุงเทพ
ค่ะ ก็มาหากันเป็นประจำแหละนะครับก่อนเกิดเหตุก็ถอยรถอยู่
นะครับก็ให้ในกิจเนี่ยไปโบกรถให้จากนั้นก็เป็นอย่างภาพ
มีผู้ก่อเหตุนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีขาวมาจอดหน้าบ้าน
ไอ้คนซ้อนลงมาลงมาก็ทำร้ายเพื่อนผมอย่างในคลิปที่เห็นไป
ยืนยันว่าไม่รู้จักไม่รู้จักแต่คุ้นนะ คุ้นอะไรอะ อืม
คุ้นคุ้นเหมือนเหมือนอยู่เหมือนเป็นคนแถวเนี้ยอ่า
เรียกร้องให้ตำรวจจับตัวให้ได้หลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความ
ไว้แล้วนะครับที่สพบังปูคนเจ็บยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุเลย
พี่นะเบื้องต้นตำรวจลงลงพื้นที่ไปสอบปากคำพยาน
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบเดี๋ยวจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
พี่เบิร์ตแต่เอาจริงๆคือทุกวันนี้มันประหลาดเนาะแค่แค่เราอ่านข่าวอะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างกรณีนี้แค่โบกรถก็โดนต่อย ใช่